ส่วนคดีนี้ก็เป็นคดีดังนะคะที่เราอาจจะไม่ได้พูดถึงมาสักพักหนึ่ง
ที่ไม่ได้พูดถึงก็เพราะว่าผู้ต้องหาพยายามกินยาฆ่าตัวตาย
เหตุการณ์ที่ขอนแก่นเมื่อวันที่๙กรกฎาคมที่ผ่านมา
ที่ไปพบศพผู้หญิงคนนึงเสียชีวิตอยู่ป่าข้างทาง

นางกันนิกาจำปาอายุสี่สิบสี่คือผู้เสียชีวิตนะคะ
ผู้ต้องหาคือนายประสิทธิ์จาลาอายุ
เป็นลักษณะของการฆ่าชิงทรัพย์นะคะ

เงินสดสี่หมื่นสองพันบาทหายไป

แล้วพอทีนี้จับนายประสิทธิ์ได้ที่โรงแรมในจังหวัดตากเนี่ย

โรงพยาบาลพระเจ้าตักศิลปมหาราช

นี่คือภาพของผู้เสียชีวิตและจุดที่พบศพของผู้เสียชีวิต

ทีนี้ค่ะวันนี้เล่าความคืบหน้าได้
ก็เพราะว่าช่วงค่ำเมื่อวาน
ตำรวจก็นำตัวนายประสิทธิ์ที่รักษาตัวอยู่เนี่ยนะคะ
ตอนแรกเนี่ยรักษาตัวอยู่ที่จังหวัดตากใช่ไหมคะ
มารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลบ้านฝาง
แล้วก็พอจะสอบปากคำได้แล้ว
ตัวผู้ต้องหารับสารภาพค่ะบอกว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุเองจริง
ก่อเหตุคนเดียวเขาอ้างแบบนี้นะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยได้โทรศัพท์ไปหาผู้เสียชีวิต
ให้ขับรถกระบะออกมาหาที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่ปากซอยศรีจันทร์ สามสิบเก้า
แล้วก็เปลี่ยนให้ตัวเองเป็นคนขับแทน
จากนั้นค่ะขับรถกระบะมาจอดหน้าวัดป่าอุทัยธรรมตำบลบ้านว่าอำเภอเมือง
อ้างว่ามาจอดเพื่อรอรับเครื่องดื่มที่มีการสั่งเอาไว้ล่วงหน้า
นายประสิทธิ์ชวนนางกันนิกาพูดคุยแล้วทำทีเดินมานั่งเบาะรถด้านหลัง
แล้วใช้จังหวะที่นางกันนิกาเผลอ เอาเข็มขัดนิรภัยรัดคอนางกันนิกาค่ะ
รัดคอสิบนาที จนนางกันนิกาเสียชีวิตนะคะ
จากนั้นก็ขับรถกระบะของนางกันนิกามาที่อำเภอบ้านฝางเพื่อหาจุดทิ้งศพอะค่ะ
นี่แล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ขับรถกระบะออกไปจากจุดเกิดเหตุ
เอารถกระบะไปจอดทิ้งไว้ที่ร้านค้า รอให้นายพนมอุ่นผา
งมารับรถกระบะแล้วเอารถกระบะไปขายต่อคือก่อนหน้านี้เราเล่าไปว่ามันก็เป็นลักษณะของขบวนการในการขโมยรถแล้วก็เอาไปขายประเทศเพื่อนบ้านด้วย ทีนี้ค่ะจากการสอบปากคำนายประสิทธิ์ผู้ต้องหาเนี่ยนะคะสอบปากคำกันตลอดทั้งคืนเลย
ตำรวจก็ขออนุญาตให้คุณหมอเนี่ยประเมินอาการหน่อย ว่าทำแผนได้หรือยังเนี่ย นี่นะคะ คือนายประสิทธิ์ก็ยังอ่อนเพลียไม่มีแรง ครับ
พยุงตัวเองไม่ค่อยได้อะนะยังอาเจียนอยู่บ้างใส่สายสวนปัสสาวะ
สภาพเป็นแบบนี้แต่คุณหมอของโรงพยาบาลบ้านฝางบอกว่าได้นะคะ
นายประสิทธิ์ออกมาจากโรงพยาบาลบ้านฝางมาที่สพบ้านฝาง
เตรียมจะไปทำแผน แต่คุณผู้ชมดูค่ะ นี่คือสภาพของนายประสิทธิ์ผู้ต้องหา แต่ก่อนจะพามาแบบนี้ต้องย้ำก่อนว่าตำรวจขออนุญาตคุณหมอแล้วนะคะ ให้คุณหมอประเมินอาการ ครับ อืม
ทำแผนได้ไหมคุณหมอบอกว่าทำได้ ก็พามาทำแผนสภาพแบบนี้
ทรงตัวไม่ได้ เดินเองไม่ค่อยจะไหว
ตำรวจประคองอยู่แบบนี้ค่ะ
ทำแผนก็ตำรวจเอารถกระบะของนางกันนิกาไปทำแผนด้วยนะคะ
ในรถกระบะก็ยังมีคราบเลือดติดอยู่เลยนะคะ

ถึงแม้ว่าจะเดินไม่ค่อยไหวตำรวจก็อะไล่เรียงทำแผนไป

จุดแรกตำรวจนำตัวนายประสิทธิ์ไปทำแผนที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ปากซอยศรีจันทร์สามสิบเก้า
จุดนี้คือจุดที่นายประสิทธิ์บอกว่าโทรศัพท์นัดหมายให้นางกันนิกามาพบ
เพื่อจะไปรับเครื่องดื่มด้วยกัน
แล้วนายประสิทธิ์ก็ขอขับรถเองให้นางกันนิกามาเป็นคนนั่ง
จุดที่สองไล่เรียงไปตามภาพนี้นะคะ
จุดที่สองหน้าร้านรับติดตั้งกระจกอยู่ห่างจากจุดแรกสิบเจ็ดกิโล
จุดนี้นายประสิทธิ์นำศพของนางกันนิกาไปทิ้งเอาไว้ในป่าละม้อที่เขตอำเภอบ้านฝางเรียบร้อยแล้ว

ก็รอให้นายพนมมารับกระบะไปขายต่อ
ส่วนจุดที่สามที่ทำแผนก็คือลานดินติดกับวัดป่าอุทัยธรรมตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองนะคะ
อยู่ห่างจากจุดที่สองสิบสามกิโล
จุดนี้นายประสิทธิ์ขับกระบะมาพร้อมกับนางกันนิกาแล้วก็มาจอด

ส่วนจุดที่สี่แต่จุดที่สามสำคัญนะขอเพิ่มเติมนิดนึง
จุดที่สามเนี่ยก็คือตัวผู้ต้องหาอาศัยจังหวะเผลอไปนั่งด้านหลังนางกันนิกาแล้วเอาเข็มขัดนิรภัยรัดคอจนเขาเสียชีวิต
จุดที่สี่ป่าละม้ออำเภอบ้านฝาง
ห่างจากจุดที่สามประมาณสักหกกิโลกว่า
จุดนี้คือจุดที่นำร่างของนางกันนิกาไปทิ้งนะคะ
แล้วก็ขโมยทรัพย์สินเข้าไป
เงินสดสี่หมื่นสองพันบาทและรถกระบะด้วย
เนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพการนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนนะคะ

แต่ก็ถือว่าทำแผนจนครบนะคะ
ครบทั้งสี่จุดนะคะ
ทุกจุดเลยละเอียดเลยชัดเจนว่ารักษณะการเกิดเหตุมันเป็นยังไง
พอทำแผนประกอบคำรับสารภาพเรียบร้อยทั้งสี่จุดตามแผนผังหน้าจอนี้
ก็คือตอนแรกที่นัดเจอกับนางกันนิกาตั้งใจจะไปซื้อเครื่องดื่มกันจริง
แต่ด้วยความที่ส่วนตัวนายประสิทธิ์เนี่ยเครียดหาเงินมาใช้ไม่ทัน
แล้วเห็นค่ะ แอบเห็น เงินสดของนางกันนิกาที่พกติดตัวมาด้วยหลายหมื่นบาท
เห็นว่าเขามีเงินเยอะอยากได้เงินเขา
ก็เลยเอาเข็มขัดนิรภัยรัดคอเขาจนเขาตาย แล้วเอาเงินเขาไปเอาศพไปทิ้งแล้วก็เอารถเขาไปด้วย โอ้โห
นี่นะคะ คือเขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจไงเหมือนกับว่าไม่ได้วางแผนมาตั้งแต่ต้น
จะไปซื้อเครื่องดื่มด้วยกันจริงเห็นตัวผู้ตายเขาพกเงินสดเยอะเลยฆ่าเลยอยากได้เงินเขา
แล้วก็บอกว่าวิธีการฆ่าเนี่ยก็คือใช้เข็มขัดนิรภัยรัดคออย่างเดียวจริงๆทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ถามว่า
แล้วทำไมไทยทอยของนางกันนิกามีแผลด้วยล่ะ เออทำร้ายร่างกายอะไรเขาเพิ่มเติมหรือเปล่า นั่นน่ะสิ ครับ
ตัวผู้ต้องหาบอกว่าเปล่าเลยไม่รู้ว่าผู้เสียชีวิตมีแผลที่ไทยทอยได้ยังไง
เขายืนยันว่าเขาฆ่าด้วยวิธีการนี้วิธีการเดียวคือเอาเข็มขัดนิรภัยรัดคอ ส่วนเงินสด สี่หมื่นสองพัน บาทนะคะ
ผู้ต้องหายอมรับว่าเงินจำนวนนี้นะคะเอาไปใช้หนี้นอกระบบเอาไปเล่นการพนันไฮโลค่ะ
แต่พอการเสียชีวิตของนางกันนิกาเป็นข่าวดังเริ่มหนี หนีไปจังหวัดตาก เครียด
ตัดสินใจกินน้ำยาล้างห้องน้ำฆ่าตัวตายนะคะ
เขาบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวผู้ต้องหากับนางกันนิกาเนี่ยนะเป็นแค่เพื่อนกันนะ
ก่อนหน้านี้มีข่าวไปลักษณะไหนยังไงไม่รู้ผู้ต้องหาขอยืนยันว่าเป็นเพื่อนกัน
ปมเหตุไม่ใช่เรื่องชู้สาว สุดท้ายก็บอกว่าอยากกราบขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะ
คือขอโทษเนาะคือพี่ไม่ได้มีเจตนาแบบนี้เหรอ

เออ ชู
อะไรนะครับ อารมณ์ชั่ววูบแล้วก็ต้องการทรัพย์

แล้วเอาเงินเขาไปทำอะไรบ้างครับพี่ พี่ได้มีการ
ก็พยายามจะว่าจะอ้างว่าอารมณ์ชั่ววูบนะฮะ
ตำรวจก็คงต้องขยายผลต่อนะครับว่า

โอ้โหดูแล้วเนี่ยถึงขั้นเอารถเข้าไปขายต่อด้วยนะครับ
มีคนมารับรถต่อเป็นทอด

วันที่ตำรวจไปคุมตัวได้เนี่ยที่จังหวัดตากเนี่ย
กินน้ำยาล้างห้องน้ำนะฮะทุลนทุลายอยู่ในห้องที่โรงแรมที่ไปเปิดอยู่นะครับ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล นี่ฮะ ก่อนที่วันนี้จะออกจากโรงพยาบาลมา
แผนได้วันนั้นเนี่ยพนักงานที่โรงแรมเขาก็เห็นแล้ว
ว่าโอ้โหกินน้ำยาล้างห้องน้ำทุลนทุลาย
พอนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยเอาสุดท้ายเป็นผู้ต้องหาที่หนีคดีมานะครับ
ท่านผู้ชมครับการทำแผนวันนี้เนี่ย
ญาติของนางกันนิกาผู้ตายมาดูการทำแผนในจุดที่ทิ้งอำพลางศพด้วยนะครับ
แล้วมีอยู่ช่วงนึงนี่เขาก็โอ้โหเขาก็โกรธแค้นกันอะ
โอ้โหมันทำไมมาฆ่าอะไรกันขนาดนี้นะฮะ
แล้วก็ทิ้งศพเอาไว้จะเข้าไปหาผู้ต้องหานะฮะ

ตำรวจต้องมาช่วยกันกันเอาไว้นะครับ
เกรงว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุวุ่นวายรุมประชาธรรมกันเกิดขึ้น
เนื่องจากญาติของผู้ตายเขาก็ยังโกรธแค้นอยู่
คือแล้วจากสภาพของนายประสิทธิ์นี่คือไม่น่ารอด
ถ้าเกิดถูกไปถึงตัวได้นะครับ

ตำรวจเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวทางฝั่งของ ญาติพี่น้องของผู้ตายเขา
จะไปโดนคดีทำร้ายร่างกายอะไรขึ้นมาใช่ไหมฮะ

ญาติของนางกันนิกาเนี่ย ก็คือนายคำบุญพวงเกต
วันนี้มาตะโกนด่าทอนายประสิทธิ์นะครับ
แล้วก็บอกว่านายประสิทธิ์เนี่ย คือปกติแล้วเนี่ย
เท่าที่รู้เนี่ยเขาเป็นคนที่แบบโอ้โหขนาดสัตว์ยังไม่กล้าฆ่าเลย
แล้วนี่มาฆ่าคนอย่างหลานสาวของเขาได้ยังไง
ที่ผ่านมานายประสิทธิ์กับนางกันนิกาเขาก็เป็นคนที่รู้จักกันอย่างดีนะ
อยากจะถามนายประสิทธิ์เหลือเกินว่าจิตใจเนี่ยทำไมโหดเยี่ยมขนาดนี้

ให้ไหมลูก เออ เราเองเราอยากคุยอะไรกับเขาไหมอยากถามเขาไหมครับ ถามอะไรลุง อยากถามอยู่ครับ ถามว่าคือเฮ็ดคือเฮ็ดจังซี่ถ้าปางบ่กล้าฆ่า เออปานบ่มีเงินให้มึงมึงให้ผู้อื่นฆ่า เออ เจอครอบครัวเป็นจังไงพอ
แม่พี่น้องมันถ้ามันพอไปขาพ่อขาแม่มันมันก็ต้องจีดด้วยกัน

นี่ลูกเขาก็ได้น้อยซ้ำนี่ก็มี
วันนี้ลูกสาวของผู้ตายนะครับก็มากับครอบครัวนะครับ
มาดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ

ลูกสาวของนางกันนิกาที่เสียชีวิต
เธอบอกว่าตั้งใจมาดูหน้าคนร้าย
มาดูหน้าฆาตกรที่ฆ่าแม่เธอ
ส่วนตัวเชื่อว่านายประสิทธิ์เนี่ยต้องคิดวางแผนล่วงหน้า
เพราะนายประสิทธิ์รู้ดีว่าแม่เนี่ย
ชอบพกเงินสดติดตัวอยู่เยอะบ่อย
แล้วก็อยากถามด้วยว่าทำไมต้องทำถึงขั้นแบบฆ่ากันด้วย
แล้วจากคำให้การของนายประสิทธิ์ที่บอกว่าฆ่าแม่ด้วยการใช้เข็มขัดนิรภัยรัดคอเท่านั้น
เธอบอกเธอไม่เชื่อนะครับเพราะสภาพศพของแม่เนี่ย
มีบาดแผลลักษณะถูกตีด้วยของแข็งเข้าที่ศีรษะ
ถ้านายประสิทธิ์บอกแค่รัดคอเนี่ยแล้วแผลเหล่านี้มันมาจากไหน
ส่วนตัวเธอก็เชื่อว่าคนร้ายไม่ได้มีคนเดียวด้วย
หากแม่ถูกรัดคอแม่ต้องต่อสู้กับคนร้ายแน่นอน
เพราะว่าแม่เนี่ยเป็นคนไม่ยอมคนอยู่แล้ว
จึงอยากให้ตำรวจขยายผลตามจับกลุ่มตัวคนร้ายที่เหลือให้ได้
ส่วนตัวเธอเนี่ยอยากขอให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายประสิทธิ์เนี่ยถ้าเป็นไปได้
อยากให้โทษหนักถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย
ไม่มีทางเพราะว่าถ้าเบลรัดคออย่างเงี้ยเราต้องสู้ได้นะคะพี่เราเราต้องสู้ได้แน่นอน เพราะอย่างน้อยมือเราก็ไม่ได้รัดไปด้วยคนเรากว่ากว่าจะขาดอากาศหายใจก็คือ
พอสมควรที่จะแบบต่อสู้ได้ค่ะ

แม่หนูอะตัวใหญ่มากเขาก็ไม่ตัวใหญ่เท่าไหร่เขาก็
กว่าเขาจะเอาลงได้คือเขาต้องใช้แรงพอสมควร
คนคนหนึ่งไม่สามารถจะเอาได้แบบนี้
ก็อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้

แบบชีวิตคนมันมีค่ามากกว่าเงินขนาดนั้นเลยใช่ไหม
อยากให้ตำรวจดำเนินการให้ถึงที่สุดค่ะ

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับญาติของนายประสิทธิ์ผู้ต้องหานะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติก็แล้วกันเรียกเธอว่านางละมัยนะคะ
บอกว่าหลังจากคำให้การของนายประสิทธิ
ที่สารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุแค่คนเดียวเนี่ยค่ะ
เธอบอกเธอไม่อยากจะเชื่อค่ะ
ไม่อยากจะเชื่อว่านายประสิทธิ์กล้าทำอะไรแบบนี้
เพราะที่ผ่านมานะคะนายประสิทธิ์ ไม่กล้าฆ่าสัตว์แม้แต่ตัวเดียว

โดนใครด่าก็เดินหนีเป็นคนไม่สู้คนด้วยซ้ำ
แต่เธอก็บอกว่าสิ่งที่เธอพูดมา
มันก็ดูเหมือนว่าจะเข้าข้างในประสิทธิ์ผู้ต้องหานะ
แต่อันนี้เธอก็พูดเท่าที่เธอรู้จักกับนายประสิทธิ์

ถ้าปมเหตุมันมาจากการที่นายประสิทธิ์ไม่มีเงินใช้

เพราะนายประสิทธิ์ไม่เคยพูดเรื่องปัญหาส่วนตัวอะไรให้ฟังเลย
แต่ว่าหลังจากวันที่เก้ากรกฎาคม

เนี่ยค่ะนายประสิทธิ์ยังใช้ชีวิตปกติมาก
พูดคุยปกติไม่ได้มีท่าทีหวาดระแวงเหมือนจะเป็นคนร้ายอะไรเลย
แต่ถ้าหากว่านายประสิทธิ์สารภาพมาแบบนี้
ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายล่ะค่ะ
แล้ววันนี้เธอบอกว่าโอ้ยิ่งได้เห็นสภาพของนายประสิทธิ์
ที่ฮิ้วปีกกันมามาทำแผนแบบทุลักทุเล
บอกว่าด้วยความเป็นญาติอะนะก็อดสงสารไม่ได้
เพราะว่าเห็นสภาพแล้วโอ้โห เป็นแบบนี้
อันนี้ญาติบอกนะสู้กินยาแล้วให้ตายไปเลยจะดีกว่า

ไม่ไม่เชื่อเลยแกไม่เคยทำอะไรเลย
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างนี้แกก็ไม่เคยทำ
พูดนะแต่แล้วจะหาว่าเข้าข้างกันอีกแม่ไม่ได้เข้าข้าง

ปี แม่คิดว่าสาเหตุที่เขาทำลงไปมันมา
ความเครียดเรื่องเงินหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าแบบนี้
เราก็ไม่รู้นะเพราะว่าก็เห็นแกสนุกสนานตลอด
ไม่เคยเศร้าไม่มีเคยโศกอะไรไหม
ก็น่าสงสารก็แค่นั้นแหละ
แต่ทำไมทำได้ก็แค่นั้น
ทำได้ยังไงเรายังไม่คิดเลย
ทางผู้กำกับสภ.บ้านฝางจังหวัดขอนแก่นบอกว่า

ผู้ต้องหารับสารภาพว่าก่อเหตุเองก่อเหตุคนเดียวจริง
แรงจูงใจก็คือประสงค์ต่อทรัพย์
ส่วนบาดแผลที่ไทยทอยของผู้เสียชีวิต
นายประสิทธิ์ผู้ต้องหาบอกว่าไม่ได้ทำ
แต่ตำรวจก็ต้องขยายผลต่อนะคะว่าอ้าวถ้าไม่ได้ทำแล้วทำไมผู้เสียชีวิตมีแผลตรงนี้
สรุปใครเป็นคนทำหรือมีคนอื่นร่วมก่อเหตุด้วยหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะทางตำรวจก็แจ้งข้อหาในประสิทธิ์สองข้อหานะคะ
ฆ่าชิงทรัพย์ซ่อนเร้นอำพรางศพนะคะ
หลังจากทำแผนเสร็จก็ควบคุมตัวเข้าเรือนจำกลางขอนแก่นค่ะ แต่ฝั่งหนึ่งเขาเสียชีวิตนะใช่ ไหม เพราะว่าญาติฝั่งนี้ก็เห็นสภาพแล้วก็โอ้โหสงสารเหลือเกิน แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาเสียชีวิตนะครับ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ